นาฬิกาสามสิบเก้านาทีมาติดตามชมข่าวกันต่อนะครับ
ค่ะมาดูกันหน่อยนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมก็มีส่งข้อความมาถาม
เรื่องเกี่ยวกับคุณชูวิทย์ว่าเป็นยังไงก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ด้วยนะคะ
ชูวิทย์ต้องนอนคุกลดครึ่งก็คือลดโทษครึ่งหนึ่ง
เหลือหนึ่งเดือนสารภาพเรื่องของการแจ้งเรื่องแจ้ง

ใช่ค่ะก็ไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ
คุณผู้ชมบรรยากาศเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

คดีนี้คือคดีที่ปปชมีการยื่นฟ้องนายชูวิทย์อดีตสสบัญชี
รายชื่อพรรครักประเทศไทย ในคดียื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จ เพราะว่าไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินเงินลงทุน
นห้าหมื่น บาทในภัตตาคารแห่งหนึ่ง
ทีนี้ช่วงบ่ายค่ะพอนายชูวิทย์มาถึง
ก็ขออนุญาตแถลงต่อสาร

โดยนายชูวิทย์บอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะปกปิดบัญชีทรัพย์สิน
ที่ร่วมลงทุนในภัตตาคาร หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะ

แล้วก็มีการรายงานอาคารสถานที่ประกอบกิจการพัฒนาคารเนี่ย

ส่วนมูลค่าหุ้นร่วมลงทุนที่ไม่ได้รายงานเนี่ย
คิดว่าผู้ที่ทำบันทึกทรัพย์สินคงตกหล่น

แล้วก็เมื่อปีสี่หกคุณผู้ชมมีการโอนหุ้น

คนให้เป็นผู้ถือหุ้นแทน
เพราะว่าเนื่องจากการขอใบอนุญาตสถานประกอบการเนี่ย
ตำรวจไม่ยอมให้ใช้ชื่อคุณชูวิทย์
ก็เลยให้ทั้งสองคนถือหุ้นแทน
และที่สำคัญหุ้นภัตตาคารนั้นเนี่ย

ก็เลยเข้าใจว่าไม่ต้องรายงานทรัพย์สินกับปปช.
แต่ทางศาลบอกว่าสำหรับผู้ที่คุณชูวิทย์อ้างว่า

ก่อนหน้านี้มีการสอบปากคำพนักงานสองคนไปแล้ว
พนักงานสองคนบอกว่าเป็นแค่เจ้าหน้าที่พนักงานเท่านั้นเอง
ไม่ได้มีส่วนในการที่จะไปรู้ไปเห็นกับเรื่องของการถือหุ้น
ดังนั้นศาลจึงไม่รับฟังข้อนี้

นายชูวิทย์จงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ
ปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ
ดังนั้นเลยพิพากษาให้นายชูวิทย์มีความผิด

รวมถึงให้จำคุกสองเดือน
ซึ่งคุณชูวิทย์ให้การรับสารภาพ
ก็ลดโทษเหลือจำคุกหนึ่งเดือน

คือคุณชูวิทย์ก็เคยรับโทษ
ดังนั้นคราวนี้เลยไม่รอลงอาญานะคะ
ซึ่งก็มีการยื่นขอประกันตัว
ระหว่างที่ขออุทธรณคดีแต่ว่าศาลก็ยกคำร้อง
ดังนั้นเมื่อวานก็เลยเป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็นำตัวนายชูวิทย

เรือนจำพิเศษกรุงเทพมนครทันที
ขณะที่คุณชุวิตเองนะครับก็ยังคงยิ้มแย้ม
แล้วก็โบกมือทักทายผู้สิทธิ์ข่าว
แล้วก็ในส่วนของผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษ

คงใช้คุณชูวิทย์อยู่ในห้องเลขที่ สิบสาม
ที่คุณชูวิทย์เคยอยู่มาก่อน
ใช่ค่ะก็จะนำตัวไปไว้แดนหนึ่งแดนแรกรับ
พอไปถึงก็คือทำตามขั้นตอนกระบวนการ

คือตรวจร่างกายซักประวัติอื่น
ส่วนเรื่องจะตัดผมอันนี้ต้องรอดูว่า

แล้วนอกจากนี้ก็บอกว่า
อาจจะให้อยู่ในแดนแรกรับไปตลอด
เพราะว่าโทษจริงก็คือหนึ่งเดือนนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน
ตั้งแต่สมัยที่คุณชูวิทย์เป็นสอสอ
บัญชีรายชื่อของพักรักประเทศไทย
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วนะครับ